ทางด้านของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
ก็เตรียมที่จะเผยแพร่ทั้งสารคดีแล้วก็ภาพยนตร์หายาก
เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ
ในระหว่างปี สองพันห้าร้อยสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้า
ซึ่งก็มีอยู่มากกว่า หนึ่งพัน เรื่อง
เพื่อให้ประชาชนนั้นได้รับทราบข้อมูลนะครับ
สามารถที่จะไปติดต่อขอรับภาพยนตร์ทั้งหมดได้
จากหอภาพยนตร์องค์การมหาชนโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
และนี่ก็เป็นภาพของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมชาวเขาเผ่าต่าง
ที่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้า
ซึ่งภาพวิดีโอชุดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในโครงการ สามร้อยหกสิบห้า วันนี้ในอดีต
พระราชกรณียกิจในรัชกาลที่เก้า
ซึ่งถูกรวบรวมไว้โดยหอภาพยนตร์องค์การมหาชนกระทรวงวัฒนธรรม
โดยในโดมสุขวงผู้อำนวยการหอภาพยนตร์องค์การมหาชน
เปิดเผยนะครับว่าตามนโยบายของนายวีระโรธพจนรัตน์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ที่ต้องการให้ประชาชนได้รับทราบถึงพระราชกรณียกิจของในหลวงในอดีต
จึงให้หอภาพยนตร์องค์การมหาชนได้นำเอาสารคดี
และภาพยนตร์พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม มาให้ประชาชนได้รับชม
โดยภาพยนตร์เกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ เก้า จะแบ่งออกเป็น สอง รูปแบบครับ
คือภาพยนตร์ สามร้อยหกสิบห้า พระราชกรณียกิจในอดีต ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสาม ถึง
จะเป็นการประมวลข่าวในแต่ละวันของในหลวงราชการที่ เก้า
หน่วยงานองค์กรหรือสถานีโทรทัศน์ช่องต่าง
หรือแม้แต่กระทั่งเป็นภาพที่ชาวบ้านได้ถ่ายเอาไว้
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในรูปแบบของภาพยนตร์ขาวดำ
น้อยคนนักจะมีโอกาสได้ดู
โดยส่วนนี้ก็ได้ถูกรวบรวมเอาไว้มากกว่า หนึ่งพัน เรื่อง
ขณะที่แบบที่สองนะครับจะเป็นรูปแบบสารคดีของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ซึ่งจะเป็นสารคดีที่ถ่ายทำโดยหน่วยงานต่าง
ซึ่งก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับเมื่อครั้ง
เสด็จพระราชดำเนินไปส่งเยี่ยมราชดร

ในส่วนนี้ก็จะรวบรวมไว้ประมาณ หกสิบ เรื่อง

พระราชกรณียกิจในอดีตของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ถือเป็นภาพยนตร์ที่หาดูได้ยาก
และจะเป็นโอกาสที่ดีของประชาชนชาวไทย
ที่จะได้มีโอกาสได้รับชมภาพยนตร์อันทรงคุณค่านี้
ซึ่งหลังจากนี้ทางกระทรวงวัฒนธรรม

เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้รับชม
นอกจากนี้สำหรับสื่อมวลชนสถานศึกษาหน่วยงานต่าง
ก็สามารถติดต่อขอรับภาพยนตร์ทั้งหมดได้
หอภาพยนตร์องค์การมหาชน
โดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ